เรื่องของวัคซีนโควิดคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มีข่าวมาบอกว่าคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าสูตรไข้ค่ะ
แล้วคุณยายบอกว่าหลังฉีดเนี่ยมันมีอาการ
ก็คือตุ่มผู้พองไปทั้งตัวเลยแบบนี้ค่ะปวดแสบปวดร้อน
ทรมานมากก็ไปหาหมอ
คือเนี่ยคุณยายเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกัน
แต่คุณยายบอกมันเกิดขึ้นหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนสูตรไข้
คุณยายจำรัฐคำกลางนะคะอยู่ที่บุรีรำ
อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้ทีนะคะ
แล้วพาไปรักษาด้วยเพราะว่าฉีดโควิดวัคซีนโควิดสิบเก้า
สองเข็มเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่สองแอสตราเซเนกาเมื่อ
วันที่หกกันยายนปีที่แล้วแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ
มันมีตุ่มผู้พองตามร่างกายใบหน้าศีรษะแขนคอหน้าอกแล้วก็หลัง
ตุ่มอย่างเดียวไม่พอนะปวดแสบปวดร้อนทรมาน
บางวันเนี่ยปวดเคืองที่ตาแล้วก็ตาพร่า
กลัวไงกลัวว่าจะมองไม่เห็นแล้วคุณยายเชื่อว่าเป็นผลข้างเคียง
มาจากการฉีดวัคซีนเพราะที่ผ่านมาเขาบอกไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
ไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้แพ้ผื่นคันมาทาแต่ก็ไม่หายค่ะ
ไอ้ตุ่มตุ่มผู้พองเนี่ยมันลามไปเรื่อยเลย จนวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาลงไปดูอาการนะคะ ครับ
ไปตรวจอาการคุณยายจำรัฐที่บ้านนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
คุณฮาไทยรัฐแก้ววิจิตรบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าคุณยายจำรัฐเนี่ย
มีอาการคล้ายกับงูสวัสดิ์นะคะอาการที่คุณยายเป็นเนี่ยคล้ายกับงูสวัสด
เพราะว่ามันมีผื่นมีแผลเรียงกันเป็นกลุ่มตรงแขนลำคอใบหน้าแล้วก็ศีรษะ
หลังมีอาการคุณยายก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนางรอง
ธันวาคมปีที่แล้วคุณยายไม่ได้มาพบหมอตามนัด
จากนี้ก็จะต้องพาคุณยายไปตรวจรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็ลงไปดูให้ที่บ้านเลยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปวินิจฉัยให้ทราบก่อนนะคะว่า
แพ้วัคซีนจริงไหมหรือว่าเป็น งูสวัสดิ
หรือว่าเป็นผิวหนังอักเสบจาก
คุณหมอครับมีโอกาสหายไหมครับหรือว่าจะเป็นหนักกว่านี้ไหม
ถ้ารักษาตรงจุดนะคะไปตามนัดตลอด
หนูว่าโอกาสหายก็น่าจะมี
เบื้องต้นเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นงูสวัสดิ์นะคะ
ถ้าดูจากอาการแบบนี้แต่คุณยายก็ต้องเหมือนกับรักษา
มาตามนัดที่คุณหมอนัดแล้วก็ต้องวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
ว่าเกิดจากอะไรขึ้นนะคะเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
แต่ถ้าผลการตรวจวินิจฉัยแล้วเกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็จะมีการเยียวยาตามมาตรการของรัฐค่ะ ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูอาการเบื้องต้นวันนี้เป็นยังไงบ้าง มันออกแสบออกร้อนตามตัวจ้ะแล้วก็นอนก็ไม่ได้
หนาก็เวียนแรงก็ไม่ค่อยมีอ่อนเพลียจ้ะ
ที่มันออกร้อนออกคัน ทายามันก็ไม่หายทรมาน

เจ้าหน้าที่ว่าจะช่วยเหลือ เอาไปรักษาจ้า

จ้ะ อืมในเบื้องต้นเขามาดูอาการเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาจะมาช่วยรักษาฉันก็ขอขอบคุณหลาย
ฉันก็ไม่มีอะไรแล้วจะเขาจะเอาไปรักษา
ฉันก็ขอ หน่วยงานให้ช่วยเหลือจ้ะ
ครับก็คือหลังหลังจากนี้ก็คือจะไปเข้าระบบการรักษาเนอ